อยก็จะเกาะติดคณะสอนรามน้ำเพชรตลอดไป
เรานะเมื่อวานนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมรวมไปถึงคุณสองคน
ไปกันที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เขาได้จัดพิธีบวงสวงเทพเทวาแล้วก็งานไหว้ครู
เพื่อให้เหล่าลูกศิษย์ลูกหาระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์
เพราะทุกอาชีพล้วนแล้วแต่มีครูบาทั้งนั้น

เนี่ยเป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเป็นปีที่สองที่พลอยได้มีโอกาสไปร่วมงาน
ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะที่พลอยได้ไปร่วมงาน
บอกเลยว่าพิธีเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ในงานเนี่ยก็มีคุณแม่ดวงแก้วน้องแบงค์สอนราม

รวมไปถึงแฟนมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
แล้วก็มียอดปัจจัยจากเจ้าภาพและแฟนที่ร่วมกันทำบุญด้วยนะ
บอกเลยนะคะว่าเลขนี้เป็นเลขมงคลค่ะ
ปัจจัยที่เขาร่วมกันทำบุญเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อ่าทางโฆษกที่จัดงานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลขมงคลนะคุณผู้ชมนะ

หนึ่งสองสองแปดสี่สี่ค่ะ ที่จด แบบนี้ อ่า หนึ่ง สองสองแปดสี่

รายได้ทั้งหมดจากการทำบุญในครั้งนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะคุณผู้ชม
ทางครอบครัวสอนรามน้ำเพชรจะมอบ
และถวายให้กับวัดท่าการร้องและวัดอื่นด้วยค่ะ
ปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบ ค่ะก็มีความภาคภูมิใจนะคะ
เพราะว่าปีหนึ่งเราก็จัดกันครั้งหนึ่งเพื่อถวายครู
แล้วก็ แฟนคลับก็มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ

ชัดเจนเพราะว่าวัดท่ากระร้องก็จะมีการสร้างสาราการประเรียนแล้วก็จะนำไปสมทบทุนค่ะ
เก้าอี้ทุกคืนเลยที่ชมการแสดงก็นำไปทำบุญหมดทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
แล้วก็ในไลฟ์เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญกับวัดอื่นด้วยค่ะ
ปีนี้พิเศษตรงที่ว่า วันนี้นะครับเรามีการแสดงคณะหลานชายครับ

ก็คือเป็นครั้งแรกเลยกับการแสดงลิเกเต็มรูปแบบ
โดยที่เป็นลูกหลานในทีมงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

ใช่ค่ะเมื่อ คืนนี้ เขา มีลิเก เด็กรุ่น จิ๋วโชว์การแสดงด้วย แล้วเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องลิเกเด็กก็ เต้นกัน อะเออ ค่ะ อืม
ก็จะครบรอบสองปีการเสียชีวิตของคุณพ่อมนรักอเนกลาบ
ทางครอบครัวเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าจะมีการอุทิศบุญกุศลให้ในวันที่ แปด กันยายนนี้ที่วัดท่าการร้องเนี่ยแหละค่ะ
น่ารักมากทุกคน นี่เป็นช่วงหัวค่ำใช่ไหมน้องๆมีง่วง ง่วงกันบ้างไหม ใช่ เห็นชุดฟ้านั้นไหม
คนนั้นน่ะคือน้องบีเอ็มหลานคนเล็กของคณะลิเกนี้เลยนะคะ ใช่เขาเชื่อว่าเป็นคุณพ่อมาเกิดเหรอ
เพราะว่ามีลักษณะหลายอย่างทั้งหน้าตารวมไปถึงนิสัยใจคอ
แล้วก็มีพฤติกรรมหนึ่งอย่างที่เหมือนกับคุณมนลักษณ์มากนั่นก็คือ

ตอนเช้าตื่นนอนมาเขาจะใส่ถุงเท้าเลยคุณผู้ชม

นี่ก็เป็นลิเกจิ๋วนะคะคุณผู้ชมค่ะ